ก็คือแก้ไขปัญหาสวยแก้ไขปัญหาสินบนอย่างไร
ปัจจุบันนี้รูปแบบของสินบนแล้วก็เรื่องของสวยมีหลายรูปแบบนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือสวยสติ๊กเกอร์ครับ
พบว่าสติ๊กเกอร์รูปแบบต่างๆที่พบจากชาวอินเดียบางส่วน
ซึ่งเข้ามาประกอบอาชีพก็เริ่มจากการเป็นแขกขายถั่ว

สามารถจะอยู่ในเมืองไทยประกอบอาชีพอิสระต่างๆได้
และขณะเดียวกันก็มีความเกี่ยวเนื่องกันกับเรื่องผิดกฎหมาย
ดังนั้นในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จัก
กับที่มาที่ไปของสติ๊กเกอร์เหล่านี้
ติดตามเรื่องนี้จากต้นทางโดยรายงานพิเศษครับ
สัญชาติอินเดียที่ระบุถึงที่มาของสติ๊กเกอร์ตราสัญลักษณ์ต่างๆที่พบภายในบริษัทอาวินเฟอร์นิเจอร์จำกัด
ย่านรามคำแหงสอง หลังทหารจากกองร้อยรักษาความสงบกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์เข้าตรวจค้น
เนื่องจากมีข้อมูลว่านายอาวินเป็นหนึ่งในขบวนการนำชาวอินเดียเข้ามาประกอบอาชีพค้าขายโดยไม่ได้รับอนุญาตในประเทศไทย
สติ๊กเกอร์ดังกล่าวมีลักษณะเป็นรูปรถยนต์ สัตว์ชนิดต่างๆ ตัวการ์ตูน หรือแม้กระทั่งตาสโมสรฟุตบอล
ซึ่งสติกเกอร์ถูกแบ่งออกเป็นชุดๆ พร้อมระบุวันเดือนและปี โดยสติกเกอร์หนึ่งชุดมีอยู่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ใบ รู้เรื่อง รู้ก่อนเลย
ซึ่งชาวอินเดียที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยใน ฐานะนักท่องเที่ยวแต่ต้องการประกอบอาชีพต่างๆจะต้องจ่ายเงินให้กับนายหน้าชาวอินเดียด้วยกัน ไหวไหม
เพื่อรับสติ๊กเกอร์สัญลักษณ์เหล่านี้ โดยแต่ละอาชีพจะมีค่าใช้จ่ายไม่เท่ากัน
อกจากนี้สติ๊กเกอร์ยังเปรียบเสมือนใบผ่านทาง
ไม่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับกลุ่มดำเนินคดี
เนื่องจากสติ๊กเกอร์แต่ละใบจะมีสัญลักษณ์ที่รู้กันเฉพาะหน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
เพื่อจะได้อยู่ต่อบนผืนแผ่นดินไทยโดยอาศัยผลประโยชน์จากขบวนการนี้
ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการกวาดล้างบุคคลต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
ตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
โดยทหารจากกองร้อยรักษาความสงบกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์
ได้แบ่งกำลังออกเป็น เก้า ชุด ตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายทั้งหมด เก้า จุด
ในพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจนครบาลอุดมสุข พระโขนง และประเวศ
สามารถจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน
เป็นชาวอินเดีย สิบสี่ คน ชาวปากีสถาน สิบ คน
พร้อมของกลางสติ๊กเกอร์รูปสัญลักษณ์ต่างๆอีกเป็นจำนวนมาก
สมุดเก็บเงินกู้รายวัน สมุดผ่อนสินค้ารายวัน
สมุดบัญชีเงินฝากและเงินสดอีกจำนวนหนึ่ง
ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขายและปล่อยเงินกู้

ทีมข่าวได้เกาะติดเพื่อเก็บภาพและข้อมูลจากหลายพื้นที่
ติดตามตอนสองได้ในไทยรัฐนิวโชว์วันต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน